ทีนี้คุณผู้ชมคะต้องดูนะกินเจปีนี้เนี่ยเขาก็มีข้อมูลที่เป็นข้อมูลจากทางด้านทางด้านการสำรวจออกมาเนี่ยนะคะ
ว่าคนเนี่ยจะกินเจน้อยลงด้วย ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวพาไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางด้านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แล้วก็ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ย
ก็มีการเปิดเผยผลสำรวจค่ะ รวมถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนช่วงกินเจปีนี้เนี่ยบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
ทำให้การกินเจลดลงกว่าปีที่แล้ว
สาเหตุก็มาจากภาวะของเศรษฐกิจที่ไม่ดีค่าครองชีพที่สูง
แล้วรองลงมาก็เป็นเรื่องของผลกระทบแล้วก็ความกังวลจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ไม่รู้เหมือนกันไงว่าโควิดสิบเก้ามันจะบานปลายจะต่อเนื่องไหม
แล้วก็กลัวเรื่องเกี่ยวกับการจับจ่ายในอนาคต
จนถึงเรื่องของสถานการณ์คนว่างงานคนตกงานก็เยอะ
แล้วคนก็มองว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าจะกินเจเนี่ยนะ
สินค้ามันอาจจะมีราคาแพงหรือเปล่า
ล่าสุดก็มีปัจจัยลบเพิ่มมาเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอีกด้วย
ทีนี้ค่ะปัจจัยต่างที่ที่ฉันบอกมาเนี่ย
คนก็เลยมองว่ากินเจปีนี้ไม่น่าจะคึกคัก
แล้วก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดลดลงจากปีที่แล้ว
จาก สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท จะเหลือ สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ
ซึ่งก็เป็นการจับจ่ายใช้สอยที่มีการขยายตัวเนี่ยติดลบ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่การขยายตัวติดลบในรอบ สิบสี่ ปีค่ะ
ส่วนแหล่งที่มาของเงินสำหรับใช้จ่ายในช่วงกินเจเนี่ยนะคะ
ก็สังเกตว่าประชาชนต้องการใช้เงินเยียวยาที่ได้จากภาครัฐมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว
จาก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของประชาชน
ที่ต้องการเงินเยียวยาจากรัฐเข้ามาช่วยมากกว่าจะใช้เงินออมส่วนตัว
ขณะที่พฤติกรรมการเดินทางไปทำบุญตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆช่วงกินเจเนี่ย
ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็นิยมไปกินที่กรุงเทพมหานคร
สมุทรปราการ นนทบุรี รองลงมาเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็นิยมไปที่ภาคใต้ รวมถึงที่ภูเก็ต แล้วก็ที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่สงขลาด้วยนะคะ
จริงที่ภูเก็ตเองเขามีการจัดงานใหญ่ทุกปีใช่ไหม
ปีนี้เขาก็มีการปรับมาตรการถามว่าเขาจัดไหมเขาจัดนะ
แต่เขาเพิ่มเรื่องของมาตรการควบคุมโรคโควิดไป
สารจงสารเจ้าที่จะมีพิธีกรรมต่างม้าทรงพี่เลี้ยงต่างเนี่ย
ทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบสองโดสก่อนนะ
ครบสองโดสก่อนถึงจะไปร่วมพิธีได้
แล้วระหว่างที่มีการจัดงานเทศกาลกินเจทั้งหมดทั้งมวลที่ภูเก็ตเอง
ก่อนจะเริ่มวันจริงของกินเจนหนึ่งวัน
และตรวจซ้ำครั้งที่สองครั้งที่สามตรวจไป
ถ้าเกิดว่ามีใครเข้าข่ายต้องสงสัยก็จะส่งตัวไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล
แล้วก็กักกันโรครวมทั้งถ้ามันมีคนเป็นจริงเขาจะงดจัดงานไปเลย
แล้วก็เหลือเท่าที่จำเป็นอะไรแบบนี้

แต่ว่าการแสดงอภินิหารต่างที่เขาจะเอาเหล็กทิ่มมานะ
ดกันไปก่อนเพราะว่าป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศกินเจที่เอามาฝากกันนะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ